กลับมาดูเหตุอายกรรมในประเทศไทย
พบว่ามีการไปฆ่าเชื่อดคอชายเร่ร่อนซึ่งเป็นศพที่สามแล้วนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งลักษณะของศพไปคล้ายกับคนเร่ร่อนสองคน
ซึ่งพบเป็นศพเมื่อสองวันก่อนชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน
ค่ะที่พื้นที่จังหวัดปฐุมธานีซึ่งตำรวจคาดว่าฆาตกร

ตำรวจประตูน้ำจุลาลงกรจังหวัดปฐุมธานี
ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายบริเวณ
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ
พบนายเสถียรสอนชัยอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นชาวจังหวัดนครนายกเสียชีวิตในสภาพ
ถูกของมีคมเชื่อที่บริเวณลำคอหนึ่งแผล

ส่วนมือถูกมัดด้วยสายไฟไพ่หลังไว้นะคะ
และใกล้กันพบกับสิ่งของเครื่องใช้
และของเก่าเป็นจำนวนหนึ่งกองอยู่ค่ะ
นายตบเต็กอายุยี่สิบเก้าปีชาวกัมพูชาเล่าว่า
ขณะที่ออกหาปลาใกล้บริเวณที่เกิดเหตุ
สังเกตเห็นคนนอนอยู่ก็เลยเดินเข้าไปดู
พบว่าเป็นศพนะคะจึงรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ขณะที่ญาติบอกว่านายเสถียรมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
พบกันครั้งสุดท้ายเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของคืนที่ผ่านมานะคะ
โดยอาศัยอยู่บริเวณที่เกิดเหตุเป็นประจำแม้จะชวนกลับไปอยู่บ้าน
ก็ไม่ยอมกระทั่งถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกอริยพันธ์ฟักนะคะ
ซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกร
กล่าวว่าคดีฆ่าปาดคอและมัดมือไพร่หลังด้วยสายไฟ
ครั้งนี้ลักษณะคล้ายกับคดีฆ่าคนเร่ร่อน
ชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนซึ่งพบเมื่อสองวันก่อน
ว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกันค่ะ
คือนายบังคนเก็บของเก่าอายุประมาณยี่สิบห้าปี
เพราะว่าเลือกลงมือเฉพาะคนเร่ร่อนที่นอน
ตามสถานที่ต่างตามลำพัง
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปพิสูจน์แล้วนะคะ
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

วบคู่กับการเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วค่ะ